พามาดูคุณแม่สุดเฮลตี้สายสุขภาพอย่างแม่ตั๊กบงกฎกันหน่อยนะคะ
ก็จะสังเกตว่าช่วงก่อนนั้นนี้เธอจะดูแลเรื่องสุขภาพอย่างดีมาก
เรื่องของการออกกำลังกายแบบนี้นะรวมไปถึงเรื่องของการดูแลโภชนาการอาหารอย่างหนักเลย
ล่าสุดค่ะแม่ตั๊กมีโปรเจกต์ใหม่ต่อยอดเรื่องสุขภาพเช่นเดิม
ก็คือการหันมาหยิบเสียมหยิบจอบปลูกผักสวนครัวรับประทานเองในบ้านซะเลยจ้า
คือคุณตั๊กเนี่ยนะเขาโพสต์โชว์เอาไว้หลายคลิปหลายภาพเลยค่ะ
ตั้งแต่ขั้นตอนของการเริ่มปลูกก็คือหวานเมล็ดนะลงไป
วิธีบำรุงดูแลจนกระทั่งเก็บเกี่ยวมารับประทานเลย
ซึ่งเธอได้มีการอธิบายแนวคิดในการปลูกผักรับประทานเองเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม
เธอบอกว่าเธออยากเรียนรู้วิธีสร้างอาหารเอง
ทองเพชรเนี่ยเป็นแค่สิ่งของนะคะเกิดเรื่องคับขันมันกินไม่ได้ขายไม่ได้
อย่างที่เมืองนอกมีคนเอาเพชรไปแลกกับเผือกกับมัน
แล้วมาพยุงชีวิตแต่เจ้าของสวนไม่ให้เพราะเขาก็ต้องเก็บเอาไว้กินเองเหมือนกัน
เธอก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากนะ
แต่พอเธอเริ่มคิดว่าจะทำสวนด้วยตัวเองเธอบอกว่าก็เจอกับเรื่องแปลกเหมือนกัน
ก็คือนี่ เธอบอกว่าสมัยนี้มีการทำสวนที่คล้ายกับการสร้างภาพเกิดขึ้น
คือมีคนติดต่อเธอเข้ามาว่าจะเอาพวกผักสลัดผักต่างเนี่ย
มาลงสวนให้มะนาวอย่างนี้ก็จะมาเป็นต้นแล้วแบบมีลูกมาแล้วพร้อมทานเลย
ทุกอย่างเนี่ยปลูกมาเสร็จสับพร้อมใช้ซึ่งเธอเองบอกเลยว่าเธอไม่เข้าใจนะ
ทำไมเธอต้องทำแบบนั้นมันรู้สึกเหมือนเป็นการจัดฉากเหมือนสร้างภาพ
เพื่อเอามาเรียกยอดไลค์เท่านั้นเองแล้วเธอยังบอกต่ออีกด้วยว่าสำหรับเธอนะ
จะมีผลผลิตมากมายเต็มบ้านนะคะช่วงนี้ก็ฝึกเพาะต้นอ่อนกันไปก่อนก็แล้วกัน
นี่เห็ดก็มาเห็นไหมมีหลากหลายมากเลยตั้งแต่พืชผักสวนครัวไปยันเห็ดแล้วนะคุณผู้ชม

ชื่นชมอยากจะเรียนรู้ด้วยตัวเองหัดปลูกด้วยตัวเอง ค่ะ น่ารักเนาะ